สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมเริ่มต้นสัปดาห์นี้ขีดเส้นใต้การเมือง
ปิดสัปดาห์วันศุกร์นี้ก็ขอเอาความคืบหน้าวิวัฒนาการมาสรุปให้ฟังอีกทีนึง
ว่าการเมืองจากนี้ไปเราจะต้อง ก่อติดเรื่องอะไรต่อ
ก็แน่นอนครับเรื่องของพลเอกประยุทธ์
ที่ค่อนข้างจะชัดเจนในสายตาคอการเมือง
ว่า จะย้ายไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติ
เพื่อให้เขาเสนอเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีต่อหลังเลือกตั้ง
แต่ว่าสำคัญคือท่าที และคำตอบ ของพลเอกประยุทธ์ยังไม่มีจนวันนี้
นักข่าวเจอหน้ากันทุกวันก็ถามเจอกันสองครั้งก็ถามสองครั้ง
เจอสามครั้งก็ถามสามครั้ง เมื่อวานก็ไปเจอที่เพชรบูรณ์ก็ถาม
แต่ว่าคำตอบไม่ชัดครับ พลเอกประยุทธ์บอกว่าให้ฟังคำ
ไปติดตามคำตอบออกจากสื่อ สื่อก็งงๆอ้าวก็สื่อมาถาม
แล้วถ้าไม่มีคำตอบแล้วไปติดตามออกจากสื่อที่ไหนได้ล่ะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นว่าเพราะอะไรทำไมนายกจึงตอบให้ชัดเจนไม่ได้
อันนี้คนที่อยู่ในวงการเมืองเขาเข้าใจ ว่าทำไมนายกตอบให้ชัดเจนไม่ได้
เพราะหนึ่ง นายกมาเป็น นายกรัฐมนตรีคราวนี้เพราะ พรรคพลังประชารัฐ
เขาส่งชื่อเป็นแคนดิเดต มาให้เป็นนายกรัฐมนตรีโหวตให้เป็นนายกรัฐมนตรี
พูดง่ายๆว่าเป็นนายกที่มาจากพรรคพลังประชารัฐ แล้วจู่
อยู่ขึ้นมาจะออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้วประกาศว่าจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี ของพรรครวมไทยสร้างชาติ
อ้าว มันก็เกิดคำถามว่า มันเหมาะหรือไม่เหมาะสมควรหรือไม่สมควร ใช่หรือไม่ใช่
นี่ก็เป็นประเด็นที่ทำให้พลเอกประยุทธ์พูดอะไรไม่ได้ แล้วดีไม่ดีถ้าประกาศออกไปชัดเจนอย่างนั้น
คนในพรรคพลังประชารัฐเขาออกมาทวงถามว่าเอ้า ท่านนายก ท่านเป็นนายกอยู่นะ
ที่พักพลังประชารัฐส่งชื่อท่านมาโหวตเป็นนายกเนี่ย
อ้าวแล้ววันนี้ประกาศจะไปอยู่กับพรรครวมไทยสร้างชาติ มันเหมาะหรือไม่เหมาะ
อันนี้แหละคือเหตุผลที่ พลเอกประวิตร พลเอกประยุทธ์ต้องประวิงเวลา
รอไปสักพักหนึ่งก่อน ให้สถานการณ์เหมาะสม
สองประวิงเวลาเพื่อที่จะให้ได้ชัดเจนว่า จะมีคนไหลตามออกไปจากพรรคพลังประชารัฐ
ไปอยู่กับพักรวมไทยสร้างชาติเมื่อไหร่
ฉะนั้นสถานการณ์การเมืองจากนี้ไปก็อย่างที่บอกก็คือตามท่าทีของบิ๊กตู่
ตามท่าทีของบิ๊กป้อม ตามดูว่าใครจะอยู่กับบิ๊กตู่ ใครจะอยู่กับบิ๊กป้อมในพรรคพลังประชารัฐต่อ
ใครจะอยู่กับบิ๊กป้อม ใครจะอยู่กับบิ๊กตู่เพื่อไปอยู่พรรครวมไทยสร้างชาติต่อ
อันนี้คือการเมืองจากนี้ไปที่ต้องก่อติดเพราะ อย่างที่บอกนะครับ ว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ย
สสเขาต้องเลือกว่าอยู่พรรคไหน ได้กลับมาเป็นผู้แทน อยู่พรรคไหนหาเสียงแล้วคนเลือกให้กลับมาเป็นผู้แทน
ชูลุงป้อมกับชูพลเอกประวิตรชาวบ้านจะเลือกใครมากกว่าถึงจุดนั้นก็ต้องเป็นไปตามนี้นี่เป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องก่อติด
ตัดมาปัจจัยสำคัญที่จะทำให้พรรคพลังประชารัฐเกิดความหวั่นไหวตอนนี้
ท่านดูหัวข่าว ป้อมเคาะมุงธรรมนัส กลับพลังประชารัฐ สิบสามสส comeback
พลังประชารัฐธรรมนัสนำทีม อันนี้จะเป็นตัวเร่ง
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยร้อยเอกธรรมนัสมีโจทย์อยู่ในพรรคพลังประชารัฐเดิมเนี่ยเยอะเลยครับ
ถ้ากลับมา ก็แปลว่าคนที่เป็นโจทย์เหล่านั้นเขาจะว่ายังไง
เขาก็คงจะไปหาที่อยู่พักใหม่ ไปพักไหนก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าคงยากที่จะร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐ ที่พลเอกประวิตรไปเอาร้อยเอกธรรมนัสมา
ฉะนั้นช่วงนี้จึงมีข่าวว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้จะย้ายออกจากพรรคพลังประชารัฐ
แล้วถ้าเลือดไหลไม่หยุด มีคนทยอยออกมาเป็นข่าวเป็นรายวัน
พลเอกประวิตรก็คงจะเลือนลางที่จะได้นั่งนายกรัฐมนตรี
ในมุมกลับ ถ้าสสตามพลเอกประยุทธ์มาไม่มากพอที่จะกลับมาเป็นสส แล้วมีจำนวนไม่มากพอโอกาสที่จะได้รับการเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีก็เลือนลาง
ฉะนั้นการเมืองก็มีกันอยู่วนกันอยู่อย่างนี้จากนี้ไปก็ต้องตามเรื่องนี้ว่าการเมืองหลังเลือกตั้งจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม
ขั้วเดิมจะเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐบาลต่อหรือขั้วใหม่กำลังจะมา
นี่คือโฉมหน้าการเมืองที่กำลังอยู่ในจุดต่อจุดเปลี่ยน
ทีนี้ปิดท้าย อีกเรื่องหนึ่ง ที่ขอขีดเส้นใต้ เรื่องของตู้เห่า
เมื่อวานนี้บิ๊กโจ๊กประกาศขอสามสัปดาห์เร่งปิดคดีทุนจีนสีเทา ขอเวลาสามสัปดาห์
มุมข่าวที่จะต้องตามจากนี้ไปคือหนึ่ง เรื่องของคดี สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ตำรวจจะมีพยานหลักฐานเพียงพอที่จะให้อัยการสั่งฟ้อง และเพียงพอที่จะให้ศาลสั่งลงโทษได้ไหม
เพราะโดยประสบการณ์ของการทำข่าว มีคดีดังๆในอดีตเยอะเลยครับ ที่พอเริ่มต้นอย่างนี้เนี่ย

ตำรวจก็จะบอกว่าสาวหลักฐานเจอเรื่องนั้นเรื่องนี้เยอะแยะไปหมด
และมั่นใจว่าสามารถที่จะเอาผิดส่งฟ้องให้ศาลลงโทษได้
เป็นข่าวใหญ่โตคุกเคลิม คึกคักโครมคราม คนก็เชื่อ
แล้วพอถึงวันหนึ่งปรากฏว่า ศาล ยกฟ้อง เพราะพยานหลักฐานไม่เพียงพอ

จึงเป็นเรื่องที่ว่า ข่าวที่มันคึกคักโครมครามอยู่ตอนนี้
จะต้องมีหลักฐานจะต้องมีความชัดเจนที่จะดึงเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้

แต่เราก็มั่นใจว่าฝีมือระดับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน
ซึ่งเป็นรองผบตรฝ่ายสืบสวนด้วยครับ
ถ้าบอกว่าเอาผิดได้ภายในสามสัปดาห์นี้รู้เรื่องอันนี้ก็ต้องติดตาม

ในส่วนของการเกี่ยวยง กับคนนั้นคนนี้
อันนี้ฟังจากคุณชูวิทย์แล้วก็
ก็โอ้โหเกี่ยวยงกับคนนั้นคนนี้เยอะแยะ
รวมทั้งเกี่ยวยงกับตำรวจได้ด้วย
แต่ว่าเหมือนกันครับคำถามคือว่า
คนที่บอกว่าไปเกี่ยวยงเนี่ยคนนั้นคนนี้ให้การช่วยเหลือให้
เกี่ยวยงคนนั้นคนนี้ร่วมกันกระทำความผิด
สุดท้ายหลักฐานเถาถึงไหม
หลักฐานสาวไปถึงไหม
มันมีพยานหลักฐานชัดเจนไหมว่าเกี่ยวยงกันยังไง
ถ้าสืบสามราวเรื่องสาวไม่ถึง
อันนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ
คนก็ได้แต่รู้ว่าอ๋อคนนั้นเกี่ยวข้องคนนี้เกี่ยวข้อง

ตำรวจก็หลายคนที่ไปเกี่ยวข้อง

พอเงินเยอะเอาเงินปูทางเข้าไปเนี่ย

ตอนนี้ตำรวจหลายคนก็ดูเหมือนว่า
จะเข้าไปเกี่ยวยงจากผลการสอบสวนนะ
แต่ว่าหลักฐานจะโยงได้ถึงไหนอันนี้ค่อยด
อีกทีหนึ่งเพราะหลักฐานเป็นเรื่องสำคัญ ถัดมาข้อที่สาม
คนมีบารมีคนใหญ่คนโต

เอาเป็นว่าคนใหญ่คนโตกันแล้วกัน

ไปขอพึ่งบารมีมีคนพาไปพบ
มีการนำนาฬิกาปาเต้ฟิลิป
ราคาเรือนเรือนสิบกว่าล้านไปให้ด้วย
หลังจากนั้นก็เอาเงินสามล้านไปบริจาคให้พรรคพลังประชารัฐ
อันนี้คนก็ยิ่งอยากรู้ใหญ่ว่ามันใช่หรือไม่ใช่

คนที่ไปเกี่ยวยงเกี่ยวข้องเหล่านี้ทำอะไรเขาได้มั่ง

เป็นความรู้สึกที่ค้างคาอยู่ในใจคนว่าสุดท้าย
พลตำรวจเอก สุรเชษฐ์หักพาน
จะทำให้เรื่องนี้ปรากฏชัดเจนขึ้นไหม
ปรากฏชัดที่จะทำให้อายการส่งฟ้อง
ปรากฏชัดที่จะทำให้ตุลาการ ผู้พิพากษา ลงโทษไหม
เพราะสังคมไทยคนก็ยังห่วงว่า
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยความยุติธรรม ยังซื้อได้อยู่ไหม
นี่คือเรื่องที่จะต้องติดตามเกี่ยวกับเรื่องตู้เห่าครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ